เพื่อสแกนกระเป๋าแบรนด์เนมที่สนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหม
ช่วงกลางปีเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่า
ทางกรมสรรพากรเขาเตรียมที่จะมาติดเครื่องเอ็กซาเรย์
พวกสินค้าออนไลน์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ติดบนสายพานลำเลียงกระเป๋าที่สนามบินเลย
เพื่ออะไรสแกนพวกสินค้าที่เป็นสินค้าออนไลน์
และนำเข้าจากต่างประเทศเพราะว่าที่ผ่านมานะคุณ
เก็บภาษีตรงนี้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองอะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งเครื่องเอ็กซาเรย์
แบบครบทุกสายพานกระเป๋าแล้วเนี่ยนะคะ
จะสามารถเก็บภาษีได้เพิ่มเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ก่อนหลายคนบอกว่าซื้อของมาแล้วก็ใส่กระเป๋าใหญ่
แล้วก็โหลดลงใต้ท้องเครื่อง

กระเป๋าเหล่านั้นก็จะถูกส่งต่อมาที่สายพาน
หยิบยกแล้วก็ออกไปได้เลยถ้าไม่ถูกตรวจ ใช่
ถ้าไม่ถูกตรวจตรงจุดสำแดง ใช่ค่ะ

ก็คือเราจะต้องจ่ายภาษีตามกำหนดตามนั้นจริงไง
แต่ว่ามองในมุมดีนะคุณสืบสกุลคุณสุภานี
นอกจากเรื่องของภาษีพวกสินค้าแบรนด์เนมนำเข้า

ใช่ค่ะ เรื่องนี้นายกฤษดาจีนะวิจารณะอธิบดีกรมศุลกากร
บอกนะคะบอกว่าทางกรมศูนย์เองมีการจัดหา
ที่สนามบินสุวรรณภูมิทั้ง ยี่สิบสาม สายพานค่ะ
จะใช้สแกนพวกสิ่งของที่ผิดกฎหมาย
ที่อยู่ในกระเป๋าเดินทางที่โหลดมาใต้ท้องเครื่องบิน
ก็จะตรวจได้ทั้งสินค้าแบรนด์เนม
กระเป๋าเอ่ยรองเท้านาฬิการวมถึงของต้องห้าม
ยาเสพติดของที่ผิดกฎหมายผิดอนุสัญญา
ว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศอย่างสัตว์ป่าแบบนี้
หรือว่าอนุสัญญาไซเตสพวกงาช้างนอแร็ด
ก็มีการคาดว่าจะสามารถติดตั้งเครื่องเอ็กซาเรย์
คร่อมสายพานแล้วเสร็จภายในปีนี้นะคะ
จะช่วยสแกนตรวจสิ่งของในกระเป๋าเดินทางได้ทุกใบเลย
เอาง่ายคุณผู้ชมเราจะมองเห็นว่า
ข้างในกระเป๋านั่นน่ะมีอะไรบ้าง
ถ้าเกิดว่ามันเป็นของต้องห้ามก็ต้องจับกลุ่มค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าแบรนด์เนมที่ต้องเสียภาษี
ก็ต้องชำระภาษีให้ถูกต้อง
แล้วกรมศูนย์เนี่ยนะเขาก็จะพัฒนาระบบเอ็กซเรย์ให้มีความทันสมัย
คือจากเดิมอาจจะใช้ดุลยพินิษฐ์ของเจ้าพนักงาน
มันก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันมากขึ้น
แล้วก็จะเชื่อมโยงข้อมูลกับต่างประเทศจะแม่นยำกว่าเดิมค่ะ
อย่างเช่นอย่างเช่นนะเกิดสมมุติว่ามีสิ่งของต้องห้าม

เจอว่าไอ้ของในกระเป๋าเนี่ยมันรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับสิ่งของต้องห้าม

ใช่เสร็จพอมันเห็นว่าใกล้เคียงกัน
ก็จะมีการเปิดกระเป๋าตรวจสอบเลย
ซึ่งอธิบดีกรมศุลกากรก็ยืนยันนะคะ
ว่าการเก็บภาษีสุรกากรไม่ได้สูง
ถ้าเกิดว่าเป็นการนำเข้าของแบรนด์เนมเอาอย่างนาฬิกา
ก็จะเสียอากรนำเข้าเนี่ยร้อยละห้า

แต่สมมุติถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย